ผู้เป็นสามีออกตามหาภรรยาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น

พบแต่รถจักรยานยนต์ของภรรยา

จนกระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมา

ว่าตัวภรรยาของเขากลายเป็นศพ

คว่ำหน้าจมน้ำอยู่ในคลอง

ตำรวจของสพบางปะหันได้รับแจ้งเหตุ

จึงรีบประสานกู้ภัยแล้วก็ทีมแพทย์

จุดเกิดเหตุห่างจากถนนสายชุมชน

พบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นหญิงครับ
ความหน้าเปลือยกายไม่สวมเสื้อผ้า
อยู่ภายในคลองบางพระครู
เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบนะครับ

ก็พบว่าตรงริมคลอง
ลักษณะเหมือนมีการจุดไฟเผา

จุดไฟเผาอยู่บริเวณใกล้เครื่องสูบน้ำ
และพบรองเท้าสีขาวข้างซ้ายของผู้หญิง
หูฟังตลับป้างตลับแป้ง
แล้วก็จี้ทองคำรูปหัวใจตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลที่พุทธไทยสวรรค์
ได้นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาบนฝั่ง
เวรชนะสูตรพบว่าบริเวณเหนือคิ้วด้านขวา
มีร่องรอยคือยุบเข้าไปถึงดวงตาเลยคุณ
จนกระโหลกร้าวนะฮะนี่การตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
เหมือนถูกของแข็งทุบอย่างแรง
ลำคอถูกรัดด้วยกางเกงทำงานสีขาว

และข้อเท้าก็มีรอยฟกช้ำ อ่า
น่าจะจากการที่ รถคว่ำนะครับ
เท้าข้างซ้ายยังสวมใส่ถุงเท้าอยู่หนึ่งข้าง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิต

เพื่อพิสูจน์การเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นข่าวนี้
ว่าผู้เป็นสามีตามหาภรรยาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น

เจอแต่รถจักรยานยนต์ของภรรยาล้มคว่ำอยู่ริมทางเนี่ยนะครับ
ผู้ชายคนนี้เดินทางมาจุดเกิดเหตุครับ
นี่คือนายพิศนุอิ่มอาหารนะฮะ

ยืนยันว่าศพที่พบเป็นศพภรรยาของเขาเอง
ชื่อว่านางสาววราพรอิ่มอาหารอายุสี่สิบปีนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ภรรยาก็ไปทำงานในนิคมสหรัฐตามปกติ
ทุกวันนะตอนค่ำนะคุณ
จะกลับถึงบ้านประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีทุกวันเลย
แต่เมื่อวานรอแล้วรอเล่าจนกระทั่งถึงสามทุ่มกว่า

สามีโทรไปตามโทรไม่ติด
ด้วยความเป็นห่วงนะครับก็เลยชวนน้องชายออกมาตามหาที่โรงงาน
ไม่พบว่าภรรยาอยู่ที่โรงงาน
แล้วก็มีทีมกู้ภัยออกช่วยตามหา
ช่วงเวลาห้าทุ่มพบแค่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ล้มอยู่บริเวณปากทางเข้าวัดตานเอนนะครับ
จากนั้นก็โทรติดต่อประสานตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบรถจักรยานยนต์ก่อน
ตำรวจก็เอารถจักรยานยนต์ไปไว้ที่สพบางปะหัน
แล้วก็ตัวเขาเองกับกู้ภัยก็ออกตามหาตลอดทั้งคืนเลย

จนกระทั่งช่วงเช้าเนี่ยออกตามหาอีกครั้งนะครับแล้วก็ระดมเลย
ญาติเนี่ยออกช่วยตามหาอีกแรงจนกระทั่งเนี่ยนะครับ
ญาติมาพบศพภรรยาของเขาเสียชีวิตจมคลองบางพระครู
และที่สำคัญคือไม่ได้สวมเสื้อผ้าอะไรเลย
ทีนี้สามีก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่ภรรยา
จะถูกฆ่ามาจากเรื่องอะไรเพราะภรรยาไม่เคยเล่าให้ฟัง
ว่ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องกับใครมาก่อนนะฮะ

บอกว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอนเลย
เป็นคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่ด้วยนะครับจากการตรวจสอบสภาพแวด
ในที่เกิดเหตุนะครับก็คาดว่ารักษณะการก่อเหตุเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้จะถูกฆาตกรรมในจุดที่พบศพนี่แหละครับ
โดยการใช้ของแข็งทุบที่บริเวณเหนือคิ้วจนกระโหลกล้าว
แล้วก็ใช้กางเกง พนักงานของผู้ตายเนี่ยกางเกงของผู้หญิงเองเนี่ยนะครับ
ถอดออกมารัดคอผู้หญิงซ้ำอีก
จากนั้นก็นำศพของผู้หญิงคนนี้โยนทิ้งน้ำนะครับ
แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่อง เอามาเผาคุณ
น้ำมันของเครื่องสูบน้ำเอามาเผาเสื้อผ้าของผู้ตาย

สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมีสองคนขึ้นไป
เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะคุ้นชินกับบริเวณแถวนี้ด้วยคุณ
ก็เลยเอาศพมาอำพรางแล้วก็ทิ้งลงคลองแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจจะเร่งสอบสวนนะฮะ
ทั้งญาติทั้งคนใกล้ชิดแล้วก็สอบปากคำชาวบ้าน
รวมถึงหาหลักฐานต่างที่จะตามหาคนร้าย
ตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้นะฮะ